สายบุญมาทางนี้ เพราะว่า ยี่สิบแปด กรกฎาคมก็จะเข้าพรรษากันแล้ว สายบุญมา
หลายจังหวัดจัดเตรียมนะคะโดยเฉพาะจังหวัดใหญ่มีที่ไหนบ้าง
เราไปดูบรรยากาศการจัดเตรียมเทศกาลเข้าพรรษากันหน่อยนะคะ
ไปกันที่แรกค่ะคุณผู้ชมที่วัดเดิมตำบลในเมืองอำเภอพิมาย
จังหวัดนครราชศรีมา งานนี้นะคะนายวัชระนาดี
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาปฐมศึกษานครราชศรี
มาเขตเจ็ดก็กำลังเร่งแกะสลักเทียนประดิษฐ์เป็นรูปจ่าเอกสมานกุนันค่ะ
ก็แสดงเพื่อแสดงความอาลัยรำลึกถึงคุณงามความดีของวีรบุรุษถ้ำหลวง
เสียชีวิตระหว่างปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิตทีมหมูป่าอาคาเดมี่
ที่ติดอยู่ภายในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายนะคะ
วัชระช่างแกะสลักเทียนรูปจ่าเอกสมานบอกว่า
ทุกปีก็มักจะมาแกะสลักเทียนเป็นรูปนักการเมืองนี่แหละค่ะ
แต่ปีนี้คิดว่าไม่มีใครเหมาะสมที่จะแกะสลักเทียนมากเท่ากับวีรบุรุษถ้ำหลวงคนนี้แล้ว
โดยลักษณะของแกะสลักนี้นะคะก็จะเป็นรูปจ่าเอกสมานในลักษณะยืนตรง
ชุดประดาน้ำด้านหลังก็สะพายถังออกซิเจน
ซึ่งเทียนรูปจ่าเอกสมานนี้นะคะจะนำไปเป็นส่วนหนึ่งของขบวนเทียนของวัดเดิม
ที่จะมีการประกวดเทียนพรรษาของจังหวัดนครราชศรีมาวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้
โคราชปกติอย่างที่บอกเขาก็ชื่อดังเรื่องนักการเมืองปีนี้
อ้าวปั้นจ่าเอกสมานกันเลยนะคะ ครับ ใช่ค่ะเอาล่ะ
ไปต่อกันอีกหนึ่งที่นะคะภาคอีสานเหมือนกันจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ที่อาคารต้อนรับสวนสัตว์อุบลราชธานีนายนิรันดิ์สุรสวดี
ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดอุบลราชธานี
นายสัตวแพทย์วัญชัยตันวัฒนะผู้อำนวยการสวนสัตว์อุบลราชธานี
พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการค่ะร่วมกันเปิดส่วนแสดงทุ่งดอกเทียนกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด ดอก
อย่างเป็นทางการ ยิ่ง ใหญ่อลังการมาก มา เต็มเลย
เพื่อเป็นการต้อนรับนักท่องเที่ยวในช่วงงานแห่เทียนเข้าพรรษาฮีตศรัทธาราชธานีแห่งเทียนนะคะ
ในเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมค่ะแล้วก็เป็นการฉลองครบรอบห้าปีสวนสัตว์อุบลราชธานีด้วย
ภายในงานนะคะนอกจากจะมีการตกแต่งพื้นที่เป็นทุ่งดอกเทียนเนี่ยยังมีการทำภาพเหมือนใบหน้าของใครรู้ไหมคุณ
คุณดูสิใครนะเหมือนใครนะ

ว่าเหมือนก็เหมือนแต่ว่าท่านนายกจะว่าเหมือนหรือเปล่าดิฉันก็ไม่แน่ใจนะครับ
เป็นรูปใบหน้าเหมือนของพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีนั่นเอง
ในวาระที่จะมีการประชุมคอรมอสัญจรที่จังหวัดอุบลราชธานี
วันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้
แล้วก็มีอีกหนึ่งภาพก็คือเป็นภาพหมูป่าค่ะ
ภาพหมูป่าเนี่ยเป็นสัญลักษณ์แสดงถึงความห่วงใย สิบสาม นักฟุตบอลที่ติดถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนั่นเองนะคะ
ซึ่งนายสัตวแพทย์เนี่ยนะคะเขาบอกว่าที่สวนสัตว์อุบลราชธานีเปรียบเสมือนอะไรรู้ไหม
เปรียบเหมือนสายรุ้งเปรียบสายรุ้งนี้เหมือนความสดใส
เช่นเดียวกับที่ท่านนายกนะคะลงพื้นที่ก็จะทำให้ประชาชนรู้สึกว่ามีความสุขสดใสเหมือนสายรุ้งนั่นเอง

ใช่แล้วค่ะก็เลยมีการจัดตกแต่งดอกเทียนที่ใช้ในการทำทุ่งดอกเทียนเป็นภาพเหมือนของท่านนายก
แล้วก็มีสายรุ้งอยู่ด้านข้างแบบนี้ก็ทำให้นักท่องเที่ยวที่มาสวนสัตว์อุบลราชธานีก็มาถ่ายรูปบริเวณมุมนี้กันเยอะมากนะคะ
เพราะว่าก็น่าจะเป็นความตื่นตาตื่นใจนะที่ทำดอกเทียนเป็นรูปท่านนายกรัฐมนตรีออกมาแบบนี้นะคะ
เก๋ไก่ค่ะเปิดงานเรียบร้อยแล้วนะคะใครจะไปชมความสวยงามก็ไปได้สวนสัตว์อุบลราชธานีค่ะ